การหาแร่เหล็กของชาวบ้านน้ำพีจังหวัดอุตรดิตถ์
เป็นการหาแร่เหล็กที่ไม่ยุ่งยากหรือซับซ้อน เพราะจะใช้อุปกรณ์เพียงไม่กี่ชิ้น
และอุปกรณ์บางอย่างก็เป็นอุปกรณ์ที่มีในแต่ละบ้าน
โดยเริ่มจากอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการเปิดผิวหน้าดินด้วยแฉลง ใช้ในการขุดและโกยดินขึ้นมา
จากนั้นจะใช้แม่เหล็กแท่งเป็นอุปกรณ์สำคัญในการค้นหาแร่เหล็กด้วยการดูด
ซึ่งแม่เหล็กจะดูดเอาแร่เหล็กติดมาเป็นการแยกแร่ออกจากกองดิน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน